ไปดูอีกหนึ่งเรื่องหนุ่มโรงงานสะพรึงเลย
ติดกล้องเอาไว้กลางทุ่งนาแล้วเขาไปเจอกับดวงไฟ
เขาเชื่อว่านี่คือไฟของผีกระสือแน่นอน

โอ้โห คุณดูสิคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าดวงไฟเนี้ย
มันแว๊บเหมือนในหนังเวลาเราดูเรื่องผีกระสือ
แล้วที่สำคัญน้องใบตอง มันเป็นภาพสีด้วยนะ ค่ะ

ไม่ใช่ภาพขาวดำเราจะเห็นว่าไฟมันแวบกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ
แล้วลอยเข้ามาในกล้องวงจรปิดเลยแถวที่จับได้

แปลว่าเนี่ยลอยไล่มาเห็นไหมคุณดูอันนี้ไฟออกแดง

อันนี้ออกแดงด้วยแล้วก็ลอยไปปั๊บ
หายลับตาไป เอออย่าพึ่งสิ แล้วฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนยังไง อ้าวงั้นฟันธงกระสือแล้ว เอา
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลางทุ่งนาเลยคุณอยู่ที่ตำบลบ้านผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
คุณสุรพงศ์อ่อนแก้วอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของคลิปเขาบอกว่า ว่า
เขาเนี่ยเป็นคนหนองคายมาทำงานโรงงานที่ระยองปีหน้าวางแผนจะกลับไปปักหลักใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิดที่หนองคาย
ซึ่งทุ่งนาที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเป็นทุ่งนาของเขาเองที่หนองคาย
ปรับปรุงที่นาเอาไว้ทำโคกหนองนาค่ะก็เลยเอากล้องวงจรปิดไปติดทิ้งไว้
นึกออกไหมบางคนก็ติดไว้เพราะว่าเดี๋ยวมีโจรขโมยมีอะไรมาแอบอยู่ไง
คือเขาอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ระยองเขาจะได้ตรวจดูว่าไอ้ชิบหนองคายจะเป็นยังไง
จนกระทั่งนี่แหละค่ำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แฟนสาวของเขาเปิดกล้องดูแล้วเห็นแบบที่เราเห็นเมื่อกี้
ดวงไฟเนี่ยสีแดงลอยผ่านกล้องแว๊บไป
ในใจตอนแรกเข้าใจว่าไฟดวงนี้เป็นไฟจากรถ
หรือว่าจากคนนะ แต่เมื่อดูคลิปตอนกลางวันนะ ไม่มีบ้านคน เป็นไปได้ไหม
มีทุ่งนาอย่างเดียวเลยตรงนั้นแล้วมันเป็นแบบนี้มันเป็นป่ากล้วยคุณ
แล้วพอตอนกลางวันเขาให้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วลองแพนกล้องไปดูรอบใช่
ไม่มีอะไรเลยไม่มีบ้านด้วย
เป็นไปได้ยากมากที่มันจะมีรถหรือคนไปอยู่กลางทุ่งนาแบบนั้น เนี่ย แล้วยิ่งตอนกลางคืนน่ะเนาะ
คุณมันเป็นปากปากกล้วยแบบนี้ รถจะวิ่งยังไงอะ เออเขาก็เลยเชื่อว่าไฟดวงเนี้ย น่าจะเป็นผีกระสือ แน่นอน เออ เออเนี่ยเนี่ยกลางวันเป็นแบบเนี้ย นั่นน่ะสิ เฮ้ย อ้าว เวรกรรม

คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็เชื่อตามความเชื่อของเขา
ไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อว่ามันคือกระสือ
แต่เขาบอกว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยเขาเชื่อแบบนั้น

เราก็ไม่ได้มาบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยนี่กระสือนะหรืออะไร
ให้มาช่วยดูวิเคราะห์ว่ามันสามารถเกิดจากเหตุผลอะไรอื่นได้บ้างไหม
แต่ถ้ามีความเชื่อเรื่องนั้นแล้วอยู่มาเห็นแบบนี้
ไม่สบายใจนะมีกระสือมาโผล่ในแถวพื้นที่ของตัวเอง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วมันพิสูจน์ไม่ได้ต้องใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ